ดูคลิปนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าทุกคนในคลิปเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยค่ะ
เป็นแบบศึกสายเลือดเลยค่ะเขาทะเลาะกันแบบในกลุ่มญาติเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
ทุกคนเป็นญาติกันนะคะมีเด็กเล็กอยู่ด้วยเด็กก็ร้อง
เพราะว่าเศษแก้วมันกระเด็นไปโดนน้องอะค่ะ
เด็กก็ร้องไห้มีคนถูกขวดตีหัวเลือดอาบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่ง

บ้านสันติศุกร์ไปตรวจสอบ นี่ค่ะ อืม
เป็นบ้านพี่สาวคนโตของคู่กรณี ครับ
ที่มีเรื่องทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน ได้ไปเจอกับนางสาวสนธยาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็คนที่ใส่เสื้อเขียวในคลิปเมื่อสักครู่อะนะคะ ครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน พ่อพาเธอไปคุย
เพื่อเคลียร์ปัญหาความเข้าใจผิดระหว่างเธอกับน้องสาวพ่อหรือคุณอา
ที่บ้านของคุณป้า สาเหตุมาจากแบบนี้ค่ะ
มีคนไปบอกคุณอา ว่าเธอไปบอกคนอื่นว่าไม่ต้องไปซื้ออาหารที่ร้านอานะนี่
อาก็เลยไปโพสต์ด่าเธอในโลกโซเชียล พ่อเธอเห็นว่าอาหลานกันไปเคลียร์กันเถอะ
ก็ไปเคลียร์ แต่อาไม่ฟังก็เลยโต้เถียงแล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิป
แล้วจู่ลูกชายของอาเดินมาต่อยเธอ ตอนนั้นพ่อเธออยู่ในเหตุการณ์เลยเข้ามาช่วย
ยืนยันว่าเธอถูกต่อยก่อนพ่อก็เลยเข้ามาช่วยแต่สิ่งที่เห็นในภาพในคลิปมันก็เลยดูชุลมุนชุลเกกันอยู่ในเครือญาติ
ทีนี้ค่ะตัวคุณอาที่เธอพาดพิงถึงนะคะนางสาวสุพรรณีก็พาลูกชายอายุสิบห้า
ที่ถูกพ่อของนางสาวสนธยาที่เป็นลุงแท้ๆเอาขวดน้ำส้มสายชูตีหัวแตก เย็บไปสี่เข็มแจ้งความนะคะ ครับ
เขาไปแจ้งความสพละหารทราย เธอบอกว่า ยอมรับว่าเป็นคนโพสต์ด่าหลานสาวจริงๆ
ก็รู้สึกไม่พอใจอะ พอเขามาเคลียร์ระหว่างเคลียร์กันหลานสาวจะเอาไม้กวาดมาตีเธอก่อน
ไหนบอกจะมาเคลียร์แต่ทำไมจะเอาไม้กวาดมาตีเธอ ลูกชายที่นั่งอยู่เห็นก็เลยมาช่วย
แต่พี่ชายของเธอก็คือพ่อของนางสาวสนธยาแทนที่จะห้าม เอาขวดตีหัวลูกเธอตั้งสามครั้งจนหัวแตก
ก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับพี่ชายค่ะ
เพราะทำรุนแรงกับลูกเธอจนเกินไป

ตอนแรกเขาบอกว่าเราโพสต์ด่าเขา
แต่โพสต์ด่าหนูพูดยอมรับว่าโพสต์ด่าจริง
แต่ว่าเขาเกลียดทีนี้เขาก็เลยเดินไปตีเราก่อน
ตีเราเสร็จตอนแรกตีด้วยตีกันแล้วรอบนึง
พอตีเสร็จเขาก็แยกออก
แล้วทีนี้เขาจะเอาไม้กวาดตีแม่
ตีข้างหลังคือเราไม่โดยโดยไม่รู้ตัวเนอะ
แล้วทีนี้น้องเขาก็เลยกระโดดใส่ช่วยแม่
ใช่ถ้าน้องไม่ช่วยก็คือแม่คือเจ็บหนักกว่านั้น

ที่รอบสองคือมันกำลังจะเอาไม้กวาดตีเรา
แล้วน้องก็เลยนั่งดูนานแล้ว
ว่าเออเราตัวต่อตัวไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ลุงลุงเขา
คนที่เขากล่าวหาลูกสาวผม
ไปพูดให้เขาฟังว่าห้ามเข้าร้านเขาเนี่ยนะ

แล้วทำไมต้องฟังเขาเราเป็นพี่น้องเรียกพี่น้องเราไปคุยไม่ดีกว่านี้

น้องสาวเนี่ยพูดลอยเลยแต่ผมเมื่อคืนผมมาถามเขาว่าใช่ไหมป้าพิน
ป้าพินบอกไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่เคยบอกจะเชื่อ

แต่ทีนี้ปั้นน้ำเป็นตัวคือพูดเออเองทั้งหมดเลยอะ

ไปเรียกป้าพินกับป้ามะลิมา
ถ้าว่าลูกผมผิดนะผมจะลงโทษมันเอง

ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกมาไกลเกลี่ยแล้วค่ะ
เพราะว่าทุกคนในคลิปภาพที่เห็นนะคะ

ก็ต้องเรียกมาคุยมาเจรจากันน่าจะดีกว่า